ลงใต้ไปจังหวัดสุราชธานี
ถ้าเกิดว่าแปลตรงตัวสุราธานีแปลว่าเมืองคนดี
แต่มันมีคนไม่ดีคนไม่น่ารักอยู่ค่ะ
ผู้ชายอายุ ยี่สิบห้า ปีปกติเบนเจอร์เพศ

กลัวว่าเดี๋ยวจะมีอาเภษอาเภษภัยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ปรากฏว่านี่ไม่ทำค่ะทำบาปเลย
ไปขโมยเงินกระถิ่น
แล้วเนี่ยค่ะจุดเกิดเหตุก็คือภายในร้านขายก๋วยเตี๋ยว
คลานเขาเข้าไปถามว่ามารยาทดีเหรอเปล่า
หลบมุมกล้องหลบมุมกล้องค่ะแต่หารู้ไหมว่า พยายามหลบกล้องใช่ไหม
ไม่รอดสายตานะคะกล้องวงจรปิดภายในร้าน
มันจับพฤติกรรมคุณได้หมดเลยค่ะ
เราไปสอบถามคุณชะนิดาภาชูเมืองอายุ สามสิบห้า ปีเป็นเจ้าของร้าน
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณตีสามของคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนี้ยี่สิบห้าคนนี้นะคะอายุยี่สิบห้าเนี่ยปีนรั้วมาก่อนเลยค่ะ
แล้วก็คลานเข่าเข้าไปไปขโมยเงินกระถิ่น เอาไปได้กว่า สามพัน บาท
แล้วเงินเนี่ยชาวบ้านเขาตั้งใจมาอนุโมทนาบุญมาตั้งใจว่าจะร่วมด้วยช่วยกัน
เอาไปทอดกระถิ่นคุณคะหลังออกพรรษาเขาทอดกระถิ่นต่อใช่ไหม
ปรากฏว่าเนี่ยค่ะเรียบได้ไปสามพันนะคะ
ทีนี้เจ้าของร้านเขาบอกว่าที่เอาคลิปนี้มาโพสต์แบบนี้มาแชร์ต่อแบบนี้
แล้วต้องไปแจ้งความแบบนี้ก็เพราะว่ากลัว
ถามว่ากลัวอะไรก็กลัวว่าผู้ชายคนนี้จะกลับมาทำพฤติกรรมแบบเดิมซ้ำรอย
เพราะฉะนั้นก็เลยขอร้องตำรวจนะคะวอนตำรวจสพพุนพินช่วยหน่อย
ช่วยจับตัวผู้ชายคนนี้มาหน่อยแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ